คุณผู้ชมครับสำหรับภารกิจปฏิบัติการ สิบเก้า ชั่วโมงแห่งความหวัง
สรุปให้ฟังแบบนี้นะครับ นี่คือ สิบเก้า ชั่วโมงแห่งความหวังจริงๆ
เป็นนาทีแห่งการรอคอยและเป็นวินาทีแห่งการลุ้นระทึกครับ
ทุกช่วงเวลามีค่าและสำคัญมาก
ชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกนายทุกหน่วยอีกครั้งขอบคุณพี่น้องประชาชน
รวมถึงน้องตาสานหนูเก่งมากลูกหนูแข็งแกร่งมากๆ
การช่วยเหลือสำเร็จเสร็จสิ้นได้ในที่สุดนะครับ
ผมได้คุยกับนายอำเภอพบพระจังหวัดตาก
และได้คุยกับนายกสมาคมสงเคราะห์การกุศล
ครูบากัญชัยกาญจโนโดยตรงก็ได้ข้อมูลสรุปมาแบบนี้นะครับ
คือเมื่อวานในช่วงเย็นประมาณสักสี่โมงเย็นครับ
น้องตาสานอายุขวบแปดเดือนเดินเล่นน้องเดินได้แล้วนะครับ
แล้วตกลงไปที่บริเวณหลุมบ่อบาดานขุดเอาไว้
แต่ยังไม่ได้ฝังท่อบาดานเพราะตรงนั้นไม่มีน้ำครับ
เด็กตกลงไปพี่สาวห้าขวบเห็นเลยไปบอกพ่อกับแม่
พ่อกับแม่รู้ก็เลยประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
โดยคุณผู้ชมครับมาดูข้อมูลตรงนี้ครับ
บริเวณปากหลุมที่น้องตกลงไปเนี่ยนะฮะ
ลักษณะของปากหลุมเนี่ยจะมีความกว้างประมาณสัก สามสิบ เซนติเมตร
ตัวของน้องไม่เล็กไม่ใหญ่ครับหนึ่งขวบเศษแต่ว่าน้องเนี่ย

น้องเนี่ยนะฮะก็อาจจะตัวใหญ่กว่าเด็กไทยทั่วไปนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
คราวนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วสำรวจตรวจสอบพื้นที่
และต้องดูว่าน้องเป็นอย่างไรดูข้อมูลต่อไปครับคุณผู้ชม
น้องอยู่ตรงไหนอยู่ลึกแค่ไหนนี่ครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการก็คือหย่อนสายออกซิเจนลงไปก่อนเพื่อให้อากาศกับน้อง
ในขณะเดียวกันครับหย่อนกล้องเล็กๆคล้ายๆกับกล้องสอดแนมครับ
ยาวประมาณสักช่วงปากกาหนึ่งผูกกับเชือกแล้วหย่อนลงไป
เพื่อดูว่าน้องเนี่ยอยู่ข้างล่างสภาพเป็นยังไงโอเคได้ภาพว่าน้องนั้นยังมีชีวิต
และนอกจากนี้ได้ความลึกด้วยครับจากเชือกนั้นดึงขึ้นมาแล้ววัดดู
ปรากฏว่าความลึกอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เมตร จุดที่น้องไปค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
โดยหลุมนี้บ่อนี้ลักษณะคือปากกว้างก้นแคบครับคุณผู้ชม
ลักษณะคล้ายกับกระสวยหรือว่ากรวยนะครับย้ำนะเป็นหลุมโพรงลึกลงไป
ยังไม่ได้มีการวางท่อบาดานเพราะไม่มีน้ำ
พอรู้แล้วว่าเด็กอยู่ตรงไหนขั้นตอนต่อไปก็คือแล้วจะช่วยยังไง
กู้ชีพกู้ภัยปภวางแผนกันครับตั้งแต่ช่วงเย็น
สุดท้ายได้ข้อสรุปจะใช้วิธีการในการขุดเพียงด้านเดียวแนวตรง
แล้วขยายออกด้านข้างกับด้านหน้าครับ
คันที่สามมาเสริมครับแบ็คโฮจะขุดลึกลงไปประมาณสักสิบเอ็ดเมตรใกล้กับระดับที่น้องไปค้างเติ่งที่ความลึกสิบสามเมตรนะครับ
แล้วต้องเปลี่ยนวิธีการขุดเพราะว่าอะไร
ถ้าขุดต่อไปแรงสั่นสะเทือนอาจทำให้น้องอันตราย
หรือดินหินมันอาจจะล่วงมาทับน้องได้
แล้วใช้กำลังคนในการขุดแทนครับ
ผลัดเปลี่ยนกันรอบละประมาณสิบคนขุดไปเรื่อย
อุปสรรคคือเจอหินก้อนใหญ่ก็ต้องเจาะขุดลึกลงไปจากระดับ สิบเอ็ด เมตร
ที่แบ็คโฮขุดเอาไว้ลงไปอีกสองเมตรกว่า ถึงสามเมตรครับ
พอขุดลึกลงไปตรงนั้นแล้วขั้นตอนต่อไปสำคัญมากครับ
คือการเจาะโพรงใช้วิธีการขุดเจาะตัดเข้าไปครับ
เหมือนกับการขุดอุโมงค์ครับคุณผู้ชม
ขุดเป็นระยะทางประมาณสักเมตรห้าสิบจนกระทั่งไปเจอตัวน้อง
แล้วตลอดระยะเวลาจะส่องกล้องหย่อนลงมาทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อเช็ค
แล้วน้องก็ยังส่งเสียงร้องเป็นระยะยังมีความหวังครับ
เจอน้องแล้วยังช่วยขึ้นมาไม่ได้ทันทีนะครับคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าอะไรแขนน้องผิดรูปแขนข้างหนึ่งแนบชิดติดลำตัว
อีกข้างหนึ่งเหมือนกับชูขึ้นฟ้าครับคุณผู้ชม ลักษณะจะคล้ายๆกับแบบนี้ฮะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องค่อยใช้ขวดน้ำตัดเป็นกลวย
ตักดินและหินออกด้วยความระมัดระวัง
จนมีพื้นที่ให้น้องเนี่ยสามารถเอามือขึ้นมาได้สองข้างแบบนี้
แล้วหย่อนเชือกลงไปผูกใต้รักแร้แล้วดึงขึ้นมาครับ

ในอำเภอยืนยันว่าน้องแขนขาไม่ได้หักปกติดี
ประสานต่อส่งให้คุณหมอแล้วส่งโรงพยาบาลพบพระ
น้องตอนนี้แข็งแรงปลอดภัยดีคุณหมอบอกนะครับ
โดยอยู่ในความดูแลใกล้ชิดของคุณหมอ
และมีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆด้วย
นี่คือภารกิจแห่งความหวัง สิบเก้า ชั่วโมงที่เราร่วมลุ้นร่วมกัน

และนี่คือทั้งหมดของการสรุปปฏิบัติการและภารกิจในครั้งนี้ครับ